เพื่อนไม่เคยไม่เคยทิ้งกัน

ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่า
อ้าวแถวหลังยกมือขวามา
คุณผู้ชมบอกเลยนะคะความสัมพันธ์ของเพื่อน
ของคู่นี้แคนดี้รากแก่นและคุณร็อกกี้สุรบดิน

คุณผู้ชมจำกันได้ไหมว่าก่อนหน้านี้
หนุ่มร็อกกี้เขาเจอมรสุมลูกใหญ่ซัดเข้าหาแบบเต็ม
หันไปทางไหนก็เจอแต่ความมืดมนต์มืดมิดไปหมดเลย
แต่ว่าล่าสุดค่ะเจ้าตัวบอกกับพี่แจ๊กกะรีนว่า
ผมเจอทางสว่างแล้วครับพี่
และคนที่จุดไฟให้ผมจุดทางสว่างให้ผมนั้นก็คือ
เพื่อนซีสายหมู่แคนดี้รากแก่นนั่นเอง
ช่วยผมทุกอย่างเลยครับช่วยตั้งแต่ชวนมาทำไลฟ์ขายของด้วยกัน
แนะนำงานให้ทำและสายมูอย่างแคนดี้
จะพลาดเรื่องการผมพาผมไปมูได้ยังไง
ร็อกกี้ค่ะบอกว่ามูแบบจัดเต็มมาก
ทั้งเปิดกระดานเปิดดวงชะตาชีวิตนะ
พาไปอาบน้ำมนต์ล้างคุณสัยมนต์ดำต่าง
ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดพระธาตุพังพวนจังหวัดหนองคายด้วยคุณผู้ชม

ไม่ใช่ว่าใครจะเข้าไปอาบน้ำอย่างนี้ได้นะ
ต้องไปติดต่อสถานที่อุ้ยมีพญานาคด้วย
ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะ โอ้โหสุดยอดเลย

คือพอโดนน้ำมนต์เสร็จคุณล็อกกี้บอกว่าร้องไห้เลย

มันรู้สึกที่อธิบายไม่ได้จริง ค่ะ
แล้วก็มีไปที่ขอพรจากพระแม่ธรณีบีบมวยผมด้วย

ซึ่งหลังจากนั้นก็กลับมาก็รู้สึกว่า

ขอบคุณเพื่อนคนนี้จริงๆไปฟังเสียงจ้ะ เป็นความเชื่อก็คือทำให้จิตใจส่วนหนึ่งก็คือทำให้เขาจิตใจดีขึ้น แล้วให้เขารู้ว่าเรายังมีพวกเราอยู่เคียงข้าง ในด้านภาคปฏิบัติก็คือเราก็ให้เขามาร่วมในเพจเจ้าแม่ถูกและดีกับเรา ตั้งใจตั้งใจทำให้เพื่อน คือมัน มันอดไม่ได้ เราช่วยคนมาเยอะ แล้วทำไมเพื่อนคนข้างกายเราจะช่วยไม่ได้
อย่างเงี้ย ถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้น แต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่รอดดี ต้องบอกต้องขอบคุณในความปรารถนาดีด้วยเหมือนกัน เออ นี่นี่ไม่นี่เขินนะเนี่ย หมดแล้ว คุณผู้ชมบอกเลยวัดพระ ธาตุปังพวนเนี่ยคุณผู้ชมค่ะที่หนองคายเนี่ยเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์ มากๆเลย ค่ะ ค่ะ ใช่